คนขับบอกคุณจะยึดใบขับขี่ผมไปทำไม

ผมเรียกเก็บตามกฎหมายคุณทำผิด

อยากดูคลิปผมตัดมาให้ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะดูครับ
ถามว่าเอาไปทำไมไปไปขับขี่ผมผมถามหน่อย
ตำรวจมีอำนาจเรียกเก็บมาตราหนึ่งสี่ศูนย์นะเรียกเก็บ มาตรา

แต่ว่าไม่จำเป็นต้องชำระวันนี้

คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
เหตุเกิดภายในตู้จราจรของสนดินแดงนะครับ
ก็เป็นการโต้เถียงกันสองนาทีกว่านะฮะ
เราเห็นเหมือนคุณอย่ามาแตะต้องตัวตำรวจอะไรอย่างนี้

ด้วยกล้องที่มันสายโยกไปโยกมา

เขาบอกรหัสของตำรวจเรียบร้อยเลย

เพื่อแสดงตัวตนในการขับขี่อย่างถูกต้องได้
เพราะว่าเขาเป็นรถโดยสารสาธารณะถูกต้องไหม

เวลาขับมันก็เหมือนผิดกฎของกรมการขนส่งทางบกเหมือนกัน

ผมได้รับใบสั่งมาเดี๋ยวผมไปจ่ายค่าปรับเอง

บางทีแค่เอามารับข้อมูลไม่ใช่เหรอคะ

จริงแล้วแต่ตำรวจจะเรียกเก็บใบขับขี่เลยก็ได้

ดุลพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่ ใช่ฮะ

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

พบกับกลุ่มคนขับรถตู้ย่านจตุจักร
อยากจะรู้ถึงว่าถ้าถูกยึดใบขับขี่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง
คนขับรถตู้ก็บอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานกว่า สอง ปีแล้ว

มีนโยบายให้รถตู้สาธารณะร่วมบริการ
ต้องติดตั้งเครื่องบันทึกข้อมูลการเดินทางของรถยนต์
ซึ่งจะต้องจ่ายค่าติดเครื่องนี้เองอยู่แล้วประมาณ หกพัน บาท
ก็จะไม่สามารถไปต่อภาษีและพรบได้

มันจะเชื่อมโยงข้อมูลไงคะเข้าสู่ขนส่ง
แล้วก็จะรู้ข้อมูลพวกความเร็วชั่วโมงการขับขี่ตำแหน่งพิกัด
ตรงนี้เขาบอกจะช่วยลดอุบัติเหตุได้

กรมการขนส่งทางบกก็จะออกเอกสารให้๑ฉบับ
มอบให้กับตำรวจจราจร
ดูในทุกครั้งในกรณีที่ทำผิดกฎจราจร
และให้คุยกับเจ้าหน้าที่ว่าห้ามยึดใบขับขี่

แล้วก็จะไปชำระค่าปรับในท้องที่นั้นแทนภายในเจ็ดวัน
โดยเอกสารฉบับนี้ลงนามพลตำรวจเอก
เดชนรงสุธิชาญบัญชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เอาเอกสารนี้โชว์ให้ตำรวจดูหน่อย
แต่ว่าคนขับรถตู้บอกว่าทุกครั้งเลยที่ตำรวจเรียก

ไม่ได้อยากจะทำตัวเหนือกฎหมายนะ
แต่อยากให้ตำรวจเข้าใจให้พี่เข้าใจบ้าง
ถ้าถูกยึดใบขับขี่พวกผมก็จะถูกขนส่งปรับเงิน ห้าพัน บาท
ทีนี้ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าควรจะต้องยึดกฎหมายของขนส่ง
หรือของตำรวจหรือทำตามคำสั่งใคร
ทำให้ตอนนี้คนขับรถตู้บอกสับสนไปหมดแล้วถอนหายใจเฮือกเลยเฮ้ยเนี่ยฮะ
รูดใบขับขี่ทุกครั้งครับถ้าไม่รูดมันก็
สัญญาณมันก็จะส่งเข้าขนส่งแล้วก็จะไปเสียค่าปรับ
ก็ประมาณห้าพันนะครับเวลายึดใบทางขนส่งเขาจะมีใบให้มาบอกว่า
แต่ทีนี้ตำรวจเขาก็ไม่สนใจอยู่ดีเขาก็
จับเหมือนเดิมยื่นใบขับขี่เหมือนเดิมครับ
เอาล่ะพอมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะกรมการขนส่งทางบกทำหนัง
การตำรวจแห่งชาติเรื่องขอความอนุเคราะห์ในการออกใบสั่ง
โดยไม่เรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่
และลงนามโดยนายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
หนังสือนี้ออกมาวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ก็เนื้อหาก็ระบุคล้ายกับที่ผมบอกไป
แล้วก็หากถูกตำรวจเรียก
ขออนุญาตในการที่จะ แสดงใบนี้

เพราะว่าใบขับขี่มันต้องใช้รูดในการขับรถ

เคยให้ความอนุเคราะห์กรมการขนส่งมาแล้ว
มีข้อสั่งการไปถึงตำรวจทั่วประเทศให้ออกใบสั่ง

โดยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ

ก็จะมีการนัดหาบรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหา
และให้การปฏิบัติเป็นไปในทางเดียวกันนั่นเอง
ไม่งั้นเดี๋ยวคนขับรถตู้จะสับสนอีก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะ๒๘จะได้แนวทางเดียวกัน
ใช่ครับนอกจากรถตู้แล้วยังมีรถบรรทุก

ก็อาจจะต้องเข้าข่ายมาตรการนี้ด้วย

แต่ว่าเงื่อนไขต่างว่าจะต้องจดทะเบียนก่อน
วันที่เท่าไหร่ปีอะไรอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกัน

พลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิตรองผู้บัญชาการ

ปฏิบัติตามกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ

หากพบการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติจราจร

เรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ได้
โดยต้องออกใบสั่งหรือใบหลักฐานแทนใบขับขี่
มีอายุ เจ็ด วัน สามารถทำได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ วรรคสามนั่นเอง
รอพูดคุยกันแล้วกัน๒๘มิถุนายนนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเอาข้อกฎหมายอะไร